เริ่มกันที่เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยนะ
ก่อนที่จะไปซื้อคนที่จะไปซื้อก็ต้องไปเอาแป้งไปโรย
ต้องรอฝันก่อนถึงจะไปซื้อได้

เขาบอกว่าปลุกเสกกันก่อนเลยก่อนที่จะเอาไปขายนะคะ
หนึ่งก็คืออยากให้ลูกค้าถูกรางวัล
สองคือช่วยส่งเสริมการขาย
พอคนที่มันจะมาซื้อมาเจออุ๊ยปลุกเสกแล้วน่าซื้อจัง

ทำไมมันมีแสงประกายแวววาวในสลากินแบ่งรัฐ
เลขนี่เป็นสีแดงพุ่งเข้าตาเลย
ในปัญญาเอกจีนนะคะอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วค่ะ
เป็นพ่อค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตลาดเทศบาลเมืองอ่างทอง
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
ปลุกเสกคาถาให้พรลูกค้าเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า
แล้วก็สร้างแรงจูงใจในการซื้อพร้อมเพิ่มยอดขายให้กับสลากของตัวเองด้วย

เปิดเผยว่าเมื่อรับสลากมาขายจะสวดมนต์ภาวนากับสลากก่อน
สวดมนต์ให้สลากก่อนเลยเพื่อให้ผู้ซื้อได้ถูกรางวัล
และเมื่อลูกค้ามาซื้อก็จะให้พรตามไปอีก
ท่องคาถาให้อีกรอบเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ซื้อ
ทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้น ซื้อจงถูกจงถูก

นายสุรชัยชายะอายุสี่สิบหกปีนี่เป็นลูกค้า
บอกว่าตัวเองเป็นลูกค้าประจำของคุณตามานานแล้ว

ทุกครั้งที่ซื้อสลากคุณตาก็จะได้รับคำอวยพร
พร้อมมีการปลุกเสกให้ด้วย
ทำให้มีความหวังแล้วก็สบายใจในการซื้อ

ซึ่งไม่ว่าจะซื้อสลากเมื่อไหร่ต้องมาซื้อที่คุณตราปัญญาเท่านั้นค่ะ
ครับก็คุณตาคงมีคาถาในการปลุกเสกนะครับก็
ยังไงก็ตามเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล
เนี่ยนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะครับ
แล้วก็ทุกครั้งเราถ่ายทอดตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสองโมง

ครั้งนี้เดี๋ยวเดินทางไปต่างจังหวัดเพราะว่าเขามีการจับสลากสัญจรด้วย